แวะเวียนไปที่เรื่องของการเมืองกันซะหน่อยนะฮะ
เพราะวันนี้หลายคนจับจ้องมองไปที่การประชุมของพักพลังประชารัฐนะฮะ
พี่ใหญ่มาแล้วพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบิ๊กป้อมหัวหน้าพักมา
ธรรมนัฐว่ายังไง ตำแหน่งต่างของกรรมการบริหารพรรคจะหลุดจะลอยไหม
จะมีการย้ายบ้านย้ายพักหรือเปล่านะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งในพักมีความสมัครสมานสามัคคีหรือว่ามีการแบ่งกวนแบ่งกลุ่ม
วันก่อนเราเห็นนะนายกกอดกอดพลเอกประวิทย์แล้ว
แต่ไม่รู้วันนี้จะเห็นใครกอดใครหรือเปล่า
แต่แน่นอนเห็นพี่ใหญ่เดินเข้าในการประชุมพักนะครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณในฐานะหัวหน้าพักเนี่ยนะฮะ
เข้าร่วมประชุมกับสสพลังประชารัฐ
ที่ห้องพักพลังประชารัฐในรัฐสภา
ก่อนจะปิดสมัยประชุมรัฐสภานะครับ
โดยมีผลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยาที่เพิ่งได้รับตำแหน่ง
แต่งตั้งให้เป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เมื่อวานี้
ก็เดินเคียงข้างติดตามเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ
นี่พลเอกวิทย์นะหรือว่าบิ๊กน้อยคุณ

น้องเลิฟน้องรักของพลเอกประวิทธิ
แต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสามปนะฮะ

ไม่ได้มีการตอบคำถามใดกับผู้สื่อข่าวนะครับ
แล้วก็แต่มีการพูดนะถามผู้สื่อข่าวกลับบอกว่า
ไหนใครเป็นโควิดหรือเปล่า

ที่นักข่าวสายการเมืองที่เข้าไปทำงานที่ธรรมเนียบเนี่ย
ติดโควิดนะฮะธรรมเนียบเขาเลยไม่ให้สื่อเข้าไปนะครับ
แต่ทีนี้พอเจอกับนักข่าวก็ถามนักข่าวก่อนเลย
มีใครเป็นโควิดหรือไม่นะครับ
ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเลขาธิการพัก
และนางนรมนภินโยสินวัฒน์เหรัญยิกพัก
ซึ่งเป็นอดีตสองรัฐมนตรีช่วยนะคุณนะ

จากการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของนายยกรัฐมนตรี
อันนี้ชื่อเต็มชื่อเล่นก็คือปลดนั่นแหละนะ

ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกหลังจากถูกปรับพ้นคอรมอ
โดยอดีตรัฐมนตรีทั้งสองเดินทางมาพร้อมกับพลเอกประวิทย์นั่นแหละครับ
เมื่อกี้เห็นหน้าเคียงข้างกันมานะ
แต่เป็นที่สังเกตได้ว่าทั้งคู่ไม่ได้เดินประกบข้างพลเอกประวิทธ

ถ้าจริงนะถ้าธรรมนัฐเดินมาพร้อมกับพลเอกประวิทย์นะ
คงคอเคลียร์อยู่เคียงข้างแต่คราวนี้ก็เดินแบบห่างหน่อย

แต่สรุปคนที่เดินข้างผลเอกประวิทย์คือบิ๊กน้อย

ซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์นะฮะ
แล้วก็ในการนั่งห้องที่ประชุมเนี่ย
ก็แน่นอนก็ต้องมีพลเอกวิทย์นั่งถัดจากพลเอกประวิทธิ์
เพราะว่าท่านเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ไงคุณ
และถัดมาถึงจะเป็นร้อยเอกธรรมนัฐนั่นเองนะครับ
สำหรับการประชุมพักวันนี้มีสอสอของพัก
ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็ถูกสั่งให้

เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพลียงแล้วครับ

นี่เราก็ไปจิ้มไมค์กะจะถามพลเอกประวิทธิ

จะถามธรรมนัฐนบริมลท่านก็ไปก่อนแล้ว
ก็เลยถามนี่ฮะนายวิรัติรัตนเศษนะครับ

พลเอกประวิทย์ได้แจ้งให้แก่สมาชิกพักพลังประชารัฐ
ว่าตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพัก
ยังคงเป็นร้อยเอกธรรมนัฐ
และพลเอกประวิทย์ยืนยันไม่ได้ลาออกจากหัวหน้าพักด้วย

เพราะรักฮะรักพักพลังประชารัฐมาก

และในช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนี้๑ปีเสร็จ
พลเอกประวิทย์บอกขอให้สอสอเร่งลงพื้นที่นะ

และจากวันนี้ไปพักพลังประชารัฐ
จะไม่มีกวนไม่มีกลุ่มแบ่งแยกแต่กัน
จะมีกลุ่มเดียวคือเขาเรียกว่ากลุ่มอะไรรู้ไหมคุณ

กลุ่มประวิทย์กลุ่มหัวหน้าพัก

พลเอกประวิทย์นี่คือเป็นเหมือนกับศูนย์รวมของทุกคนน่ะ เออ
จะไม่มีแล้วแต่กวนแต่กลุ่มกลุ่มชอกลุ่มอะไรก็ว่ากันไป
ไม่มีแล้วจะมีกลุ่มประวิทย์อย่างเดียว
แล้วก็รวมถึงยืนยันว่าจะไม่มีการยุบสภาอย่างแน่นอนนะครับ
จากวันนี้ไปในพรรคพลังประชารัฐ
จะไม่มีกวนไม่มีกลุ่ม
จะมีอยู่กลุ่มเดียวก็คือกลุ่มท่านประวิตรเท่านั้น
คือกลุ่ม หัวหน้าพรรค
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเผื่อนั่งฟังอยู่ข้างนอก
จะได้ยินเสียงว่า เวลาท่านพูดเนี่ย
พวกเราจะปรบมือกันเป็นระยะระยะ
แล้วทุกคนก็เกิดความมั่นใจ
ในที่ประชุมก็ปรบมือเป็นระยะระยะนะฮะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกประวิทย์ได้แจ้งให้
ผลเอกประยุทธ์นายกรับทราบถึงการเตรียมความพร้อม
เรื่องเลือกตั้งในช่วงหนึ่งปีที่เหลืออยู่นี้หรือไม่
นายวิรัติบอกว่าพลเอกประวิทย์คงพูดหมดแล้ว

และเข้าหาประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับ
ขณะที่เราได้จิ้มไมค์ตะโกนถาม
ร้อยเอกธรรมนัสสักนิดหนึ่งนะฮะใน ช่วงจังหวะที่เดินไปส่งพลเอกประวิตรนะครับสื่อมวลชนก็นี่ตะโกนถามเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสบายใจขึ้นหรือยัง ค่ะ
มณัฐนี่ก็พูดออกมาไกลหน่อย

สีหน้าที่เราสังเกตนะคือไม่เคร่งเครียด
แล้วก็มีรอยยิ้มอยู่ในหน้ากาก

คุณนักข่าวตะโกนถามต่อค่ะปรากฏว่าประตูลิฟต์ปิดเรียบร้อยแล้ว
อดเลยนะฮะตอนถามท่านพลเอกประวิทย์ท่านบิ๊กป้อม

เดินขึ้นลิฟต์นะฮะร้อยเอกธรรมนัฐอยู่ตามหลังนู่นนะ
แล้วก็ถามร้อยเอกธรรมนัฐก็ตอบนิดเดียว
ใช่แต่เอาจริงนะการประชุมเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบจับตา
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นักข่าวของเราก็พยายามนะ
สังเกตใครจะเดินเข้ามากับใครใครจะนั่งข้างใคร
แล้วก็สังเกตสีหน้าท่าทางด้วย